อยู่กันที่วัดมังกรกมลาวาส

ซึ่งวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงทางด้าน
การทำบุญขอพรและแก้ชง
เป็นประจำเลยค่ะที่ในทุกตรุษจีน

ดังนั้นวันนี้ทีมงานไลฟ์สไตล์ไทยรัฐ
จะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการแก้ชง
ที่ถูกต้องที่วัดแห่งนี้กันค่ะ

ขึ้นชื่อในเรื่องการแก้ปีชงค่ะ

เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา
ที่คนไทยเชื้อสายจีนมีความเชื่อว่า
หากได้มาสักการะและฝากดวงกับองค์เทพแล้ว

ขอบารมีขององค์เทพให้คุ้มครองเรา

แถมยังช่วยเสริมสร้างสิริมงคล

สำหรับปีกุลหรือปีหมูทองนี้
มีนักกษัตริย์ที่ถือเป็นปีชง
ซึ่งมีทั้งหมด สี่ นักษัตริย์ ได้แก่

ส่วนปีชงร่วมจะเป็นปีกุล

ทุกคนสามารถมาดูได้ที่นี่ค่ะ

ตามไปดูวิธีการแก้ชงที่ถูกต้องกันเลยค่ะ

เริ่มจากการไปทำบุญชุดสะเดาะเคราะห์แก้ชง

จากนั้นก็เข้าไปในอาคารทำบุญ
จะมีโต๊ะและปากกาให้บริการอยู่แล้ว
เราเพียงเขียนชื่อ นามสกุล

และเวลาตกฟากลงไปในใบดวง
แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าช่องไหนต้องเติมอะไร
ให้เติมคำว่าดีลงไปแทนค่ะ
ซึ่งจะมีตารางนับปีนักษัตริย์แบบจีนอยู่ด้วย
ไม่ต้องกลัวว่าจะนับกันไม่ถูก
หลังจากเขียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
เราจะเอาธูปบริเวณหน้าอาคารสามดอก
แต่ถ้าหากมาแก้ชงแทนไม่ต้องเอาธูปนะคะ
จากนั้นให้นำชุดไหว้และธูปสามดอก
เข้าไปไหว้เทพเจ้าแห่งดวงชะตา
นั่นก็คือองค์เทพไท้ส่วยเอี๊ยะ
เพื่ออธิษฐานขอบารมีให้คุ้มครองนั่นเองค่ะ

นำชุดไหว้ทั้งหมดมาปัดตัว สิบสอง ครั้ง
โดยการปัดจากศีรษะลงมาให้สุดแขน

แต่ถ้าเกิดคนไปแก้ชงแทนก็ไม่ต้องปัดตัวค่ะ
เมื่อเราปัดตัวทั้ง สิบสอง ครั้งเรียบร้อยแล้ว
ให้นำใบดวงไปฝากไว้ที่ ณ จุดเก็บชุดไหว้

เอาละค่ะ เราได้สาธิตวิธีการไหว้ที่ถูกต้องกันไปแล้ว
ซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยเปิดให้บริการทุกวัน
ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
แต่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนี้
ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์
ทางวัดเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาไหว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เกิดในปีชง
คุณก็สามารถมาสักการะเทพที่นี่ได้
เพราะที่นี่มีเทพเจ้าหลายองค์
ที่จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับคุณในทุกๆด้านค่ะ
สำหรับวันนี้ไลฟ์สไตล์ไทยรัฐขอลาไปก่อน
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงๆกันทุกคนนะคะ